คะมาดูเรื่องนี้กันต่อเมื่อวานเราเล่าไปแล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
นักศึกษาวิศวะปีสี่อายุยี่สิบห้าปีวัยเบญจเพสที่นนทบุรีอะค่ะ
ที่ถูกต่างสถาบัน คาดว่าเป็นแบบนั้นคู่อริต่างสถาบันมายิงใส่ ครับ
คือน้องวิ่งหนีล้มเลยถูกยิงซ้ำเสียชีวิตอยู่แถวหน้ามหาวิทยาลัยนั่นแหละ
วันนี้คุณผู้ชมมาดูภาพนี้เป็นกล้องวงจรปิดภาพใหม่ที่เราได้มานะคะ
นี่นะคะ คุณผู้ชมลองดู นี่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
คือผู้เสียชีวิตเขาล้มเขาสะดุดล้มครับแล้วผู้ก่อเหตุมายิงซ้ำ
เนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุมากับสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
มีจังหวะวิ่งไล่ตรงนี้ เนี่ยวิ่งไล่มา เขาล้มแล้วเลยโดนซ้ำ
นี่โดนยิงไปก่อนพอลุกขึ้นมาเนี่ยมายิงซ้ำอีกนะฮะ
นี่คือกล้องวงจรปิดนะ จังหวะจะขี่รถไปเนี่ยยิงซ้ำใส่
ใช่ค่ะที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ผู้เสียชีวิตคือนายสมาธิวิเศษพงพันธ์อายุ ยี่สิบห้า นักศึกษาปีสี่วิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินนทบุรี
คือถูกไล่ยิงมาจากหน้าปากซอยนนทบุรีหกอะค่ะมันล้มลงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าร้านขายโรตี
แล้วผู้ก่อเหตุยิงซ้ำแล้วขี่รถหนี คุณผู้ชมคะ เห็นภาพใช่ไหมคะ
ว่าจุดที่มันเกิดเหตุอะ แม่ค้าขายโรตีก็อยู่ ครับ
คนเดินซื้อของก็มี มีเด็กมีอะไร คนอยู่หลายคนนะ
ก่อเหตุแบบอุกอาจมากไม่สนใจอะไรเลยอะ ดูสิคะ
กล้องวงจรปิดอีกมุมอันนี้คุณผู้ชมดูไปแล้วเมื่อวาน
เป็นวงจรปิดในร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะคือมุมกล้องมันไม่ได้เห็นเหตุการณ์
แต่มันได้ยินเสียงปืนเอาลองฟังเสียงปืนดูค่ะ
ยิงปืน เข้าไปเข้าไป ปืน
นี่ค่ะ ไม่เห็นเหตุการณ์แต่ได้ยินเสียงปืนหกนัดค่ะ
เจ้าของร้านกับลูกรีบล็อกประตูแล้วก็หลบเข้าไปด้านหลัง
คือลูกก็เด็กนะคะก็ตกใจบอกเสียงปืนเสียงปืน
ก็หลบเข้าไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสี่ มิถุนายน หกโมงเย็นค่ะ
คือเราต้องตามเรื่องนี้ให้ต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าโอ้โหมันมีเสียงวิจารณ์เยอะมากว่าทำไมก่อเหตุแบบอุกอาจแบบนี้
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปสอบถามแม่ค้าร้านค้าแถวนั้นนะคะ
ครับเธอบอกว่าตอนที่โอ้ยวิ่งไล่กันมาเนี่ย
มันไม่ได้ยินเสียงอะไรลูกค้ากำลังรุมซื้อของเยอะเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงดังตอนแรกนึกว่าเสียงประทัดได้ยินแบบรัวเลยนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องว่าหมอบหมอบทุกคนแถวนั้นหมอบค่ะ หาที่หลบค่ะ
กลัวว่าจะโดนลูกหลง หันมาอีกที แม่ค้าบอกว่าเห็นน้องผู้ชายโดนยิงนอนนิ่งไปแล้ว
แม่ค้าบอกว่าน้องผู้ชายคนนี้คนที่ถูกยิงคุ้นหน้าค่ะ
มาซื้อของแถวนี้บ่อยค่ะแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยอะค่ะ

ลูกค้ารอสามสี่คนใช่ไหมมันก็จะหันหลังแบบนี้
ได้ยินแต่เสียงเหมือนเสียงประทัดพี่ก็เข้าใจว่าเสียงประทัดเหมือนเขาไล่นกหรอก
หรืออะไรแล้วมันดังต่อกันใช่ไหมพี่ก็เลยมุดลงไปตรงนี้แล้วไม่มองเลย
เห็นอะไร พอไอ้นั่นมันมันไม่มีเสียงแล้วพี่ก็เลยมองไปเห็นน้องเขานอนแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นสิบสี่มิถุนายนและวันนี้สิบหกมิถุนายน
เป็นวันครบรอบ หกสิบห้า ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
ก็เลยเมื่อวานนี้ที่คุยกันไปว่าไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เกี่ยวกับวันสถาปนาหรือเปล่าเลยต้องไปประกาศศักดาอะไรกัน
คือวันนี้ทางมหาวิทยาลัยได้มีการจัดพิธีศักระองค์พระวิศนุ
ที่ตั้งอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะคะ
มีสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันมาร่วมงานเยอะ
ก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นล่ะค่ะ
ตำรวจสพเมืองตรวจค้นอาวุธทุกคนที่มาร่วมงาน
ทางมหาวิทยาลัยทางโรงเรียนที่อยู่ใกล้

อย่างโรงเรียนใกล้วิทยาลัยที่เขาเนี่ยจัดงานสถาปนา

ให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้านก่อนเวลาเลิกเรียนเลยนะ

เพื่อความปลอดภัยให้มารับกลับไปเลย

คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่กล้าเปิดร้านด้วยซ้ำ

ทำไมคะทำไมต้องเดือดร้อนโรงเรียนข้าง
ทำไมต้องเดือดร้อนร้านค้าร้านขายแถวนั้น
เขาต้องปิดร้านหนีกลัวค่ะ
กลัวเหตุการณ์จะซ้ำรอยไม่กล้าเปิดร้านขายของขายอาหาร
หรือมันไล่ยิงเครื่องระเบิดอะไรกันแถวนี้ใช่ไหมวันนี้

ทีมข่าวไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่
เขาก็บอกว่าก็เนี่ยวันนี้เป็นวันสถาปนาสถาบัน
แล้วมันเพิ่งมีเหตุยิงกันสองวันก่อน

คนแถวนี้เขาก็กลัวกันหมดแหละ
คือถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุ
พ่อค้าแม่ค้าคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าก็ดูสิ
ไอ้คนร้ายที่ก่อเหตุมันสนอะไรบ้างล่ะ
เด็กวิ่งเล่นอยู่พ่อค้าแม่ค้าขายของชาวบ้านอยู่แถวนั้นเนี่ย
มันไม่สนมันยิง
แล้ววันนี้วันสถาปนาก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ไม่กล้าขายของไม่กล้าอะไรกัน

แบบนี้ค่ะสันนิษฐานว่ามือยิงตามภาพเนี้ยเหตุการณ์เมื่อสองวันก่อนเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกันกับเหตุการณ์ยิงกันใน
มหาวิทยาลัยเมื่อช่วงต้นปี ซึ่งเราก็เล่าข่าวไปคือต้นปีมันมีเหตุการณ์ที่มีรถเก๋งขับเข้าไปในมหาวิทยาลัยภาพขวามือนะคะคือเหตุการณ์ต้นปีเหมือนกับว่ารถเก๋งไปเป็นตัวล่อแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคนขี่เข้าไปแล้วรัวปือืมนใส่ในมหาวิทยาลัยเหตุการณ์เมื่อต้นปีมีคนเจ็บไปสองคนนี่ค่ะก็เลยคาดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน
คนร้ายที่ก่อเหตุเมื่อสองวันก่อน น่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันกับเมื่อต้นปี ทีเนี้ยกล้องวงจรปิด พบว่ามีวัยรุ่นสองคนค่ะ ใช้เส้นทางเดียวกันกับที่ก่อเหตุเมื่อต้นปี หมายความว่าอะไร หมายความว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ ชำนาญเส้นทาง แครับ ล้วก็รู้ว่าจะต้องหลบหนีซอกแซกไปทางไหน เพราะเหตุการณ์เมื่อต้นปียังจับคนร้ายไม่ได้นะคุณผู้ชมยังจับใครไม่ได้เลย ทีอืม
ข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มนะคะช่วงกลางซอยนนทบุรีหกกล้องวงจรปิดจับภาพช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเห็นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นสองคนขี่หนีค่ะก็ขี่หนีไปเร็วเลยเนี่ยค่ะ กล้องวงจรปิดอีกสองมุมจับภาพช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาทีเห็นวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยาน
สีเทาแดงคนขี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสีขาวใส่แจ็คเก็ตสีดำเทาคนซ้อนใส่หมวกกันน็อกสีดำเต็มใบใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแต่ภาพนี้ก็ยังไม่เห็นป้ายทะเบียนนะคะป้ายทะเบียนมันไม่ชัด คือจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายช่วงท้ายซอยนนทบุรีหกก่อนจะไปเจอทางแยกเข้าถนนใหญ่ก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเลี้ยวเข้าถนนแบบเลี่ยงเมืองนนทบุรีอะค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเส้นรัตนาธิเบศร์มุ่งหน้าบางใหญ่
แล้วเส้นทางตรงนี้ค่ะมันเป็นจุดเดียวกันกับที่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาต้นปี กับที่ก่อเหตุครั้งนี้เมื่อสองวันก่อนใช้เส้นทางหลบหนีเส้นเดียวกันเลย เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าเชื่อมโยงกันแน่ๆนะคะ ครับ อืม
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องเนี่ยไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแกะรอยเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเพื่อตามตัวมาดำเนินคดี
แต่แล้วทำไมต้นปีก็ยังจับไม่ได้ แล้วยังไงคะเหตุการณ์นี้หวังว่าจะจับได้นะคะ
มูลเหตุจูงใจก็นี่แหละอย่างที่บอกไปคู่อริต่างสถาบันโชว์ศักยภาพอะไรกันหรือเปล่า
ฝากตำรวจในพื้นที่นะคะ จับให้ได้เถอะค่ะถ้าจับไม่ได้มันไม่จบอะ
มันเรื่องแบบต่อเรื่องต่อเรื่องมาเรื่อยเชื่อมโยงกันแบบนี้ค่ะ
มันโหดเกินไปนะคือยิงเข้าไปแล้วนี่ยังยิงซ้ำอีกนะ ค่ะ